มีหนุ่มคนหนึ่งถือป้ายเข้าไปป่วนในบูธบูธหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง
แต่ถูกคนเรียนแบบไอ้คนเรียนแบบเนี่ยสามารถไปเปิดบูธขายของได้

ทีนี้เราประพอเข้าไปห้ามหนุ่มคนนี้กระโดดถีบเลยคุณผู้ชม
คนที่ไปร่วมงานถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปชมภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปที่คนที่ไปร่วมงานเขาถ่ายเอาไว้ได้
ชายสวมเสื้อเชิดสีเทานี่แหละคุณผู้ชมเขากระโดดถีบ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในงาน
คืองานนี้คืองานอาเซียนบิวตี้ฮอลไบเทคบางนานะฮะ
ก็มีปากเสียงกันนะฮะแล้วเกิดเหตุการณ์ชุลมุนชกต่อยกันขึ้น
เพราะว่าชายคนนี้เขาถือป้ายเขาบอกว่าบูธของคู่กรณีเนี่ย
ผลิตผลิตภัณฑ์ปลอมแต่ว่าไปใช้ชื่อยี่ห้อเดียวกันกับบริษัทของตัวเขาเอง
บริษัทของตนเองไม่ได้ไปออกบูธ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลไปแล้ว

เป็นคู่กรณีที่ถูกชายก่อเหตุวิวาสอ้างว่าเรียนแบบสินค้าบอกว่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยทางบริษัทมีข้อพิพาทกับบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้สารกำลังพิจารณาอยู่
แต่ว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็มีทนายท่านหนึ่งซึ่งเป็นทนายของบริษัทคู่กรณีเนี่ย
ทำให้เขาเสียหายนะครับ

คุณผู้ชมเกิดจากชายหนุ่มคนนี้ไม่พอใจ
ที่บริษัทของตนเองไม่ได้รับคัดเลือกให้ไปจัดบูธในงาน
กระทั่งเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกันขึ้น
เบื้องต้นตำรวจสนบางนาก็เชิญตัวหนุ่มคนนี้ไปสอบส่วนเพิ่มเติม
โรงพักก่อนที่จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป